คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้านะครับ
แล้วก็ต้องดูคลัสเตอร์ต่างด้วย
ที่อาจจะมีชื่อของรัฐมนตรีเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ
ท้ายที่สุดแล้วนะฮะไทม์ไลน์ของรัฐมนตรีคมนาคมนายศักดิ์สยาม
ก็ถูกเปิดเผยออกมาแล้วนะครับ

แต่ว่าถ้าใครไปก็เปิดเผยไทม์ไลน์มาตรง
แมนจะได้ไม่เดือดร้อนคนอื่นนะฮะ
คือตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะ
ช่วงบ่ายตั้งโต๊ะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
นัดหมายกันเลยนะโอ้โหสื่อมวลชนต้องไปสินะฮะ

ใช่ค่ะเออเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดโปรงเล้าต่าง
แล้วก็มีบุคคลตั้งแต่ระดับรองรองนายกระดับรัฐมนตรี
ระดับนักการเมืองระดับสอสอระดับนักธุรกิจหลายคน
ที่อาจจะไปเที่ยวลาวส์แล้วก็ติดเชื้อนะครับ
เปรียบเทียบเหมือนไทยคู่ฟ้าคลับ

เพราะว่าเป็นสถานที่ที่คนใหญ่คนโตระดับประเทศ
เขาจะไปคุยกัน แทนที่จะคุยกันในนี่ ตึกไทย
ใช่แล้วก็สถานที่พวกนี้คือเอาจริงนะ

คือไม่ใช่จะแบบใส่ขาสั้นรองเท้าแตะเสื้อยืดอะไรไปได้
ใช่ครับไปถึงที่นี่นะฮะก็เป็นผับเป็นบาร์

โดยมีเจ้าของเป็นนายทหารคนดังอักษรย่อออ่าง
รับเงินรับทรัพย์วันละเป็นล้านล้านนะฮะ
ทำตัวเงียบแต่ก็รับเงินรับทรัพย์กันไปนะครับ
แล้วก็คนที่เข้าไปโดยเฉพาะผู้ใหญ่นะฮะ

มีสาวเข้ามาเต๊ะถาม
พี่ธุรกิจอะไรลงทุนกันเป็นพันล้านหมื่นล้านนะคะ
อะไรก็ยิ่งทำให้บรรยากาศมันแบบว่าตกลงพูดคุยกันโดยง่ายนะครับ
ส่วนตัวคุณชูวิทย์ที่บอกว่าออกมาพูดแบบนี้
เพียงต้องการเรียกร้องคนที่ไปเนี่ย
อะไปก็ได้ไปแบบแมน
แต่ก็ต้องเปิดเผยไทม์ไลน์แบบแมนที่แท้จริงออกมาเหมือนกันนะครับ

ไม่จำเป็นต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกหรอก

ผู้ชายเป็นเที่ยวแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะฮะ
แล้วคุณไปเที่ยวนอกเวลาทำงานก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะฮะ
เพียงแต่ควรจะออกมาขอโทษประชาชน
ที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดครั้งนี้
ฟังเสียงของคุณชูวิทย์หน่อยครับ
ดังนั้นคนที่ไปต้องแสดงถึงไทม์ไลน์
ก็คุณบังคับให้ชาวบ้านคุณบอกว่าชาวบ้านทำลงไทม์ไลน์
คุณต้องเรียงคิวมาเลยนะไปน้องไปไหน
อ้าวแล้วทำไมคุณจะไปหรือไม่ไปหรืออะไรเนี่ย
มันจะไปกลัวอะไรจะไปอายอะไร
รับออกมามันก็ไม่ไปเดือดร้อนคนติดตาม
ตำรวจติดตามหรือว่าใครต่อใครที่ไปติดตามนะ
กลับกลายเป็นว่าไอ้ติดตามไปติดคนติดตาม

เขาเอาเหล้าวนกันแก้วเหล้า
แล้วเด็กพวกนี้เขาติด

กินเหล้ากันเวียนกันเวียนกันแก้วใบเดียว
หรือแก้วสองสามใบก็เวียนกันกินเวียนกันกิน

เหมือนที่คุณชูวิทย์โพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวแหละ
ก็บอกว่าเมื่อเห็นภายในผับในบาร์อะไรก็มีน้อง
คอยพะเนาพนอคอยเจาะแจ๊อะไรแบบนี้
ก็เข้าใจหัวอกป่านะ
ไม่น่าล่ะถึงไปหลงไหลชอบใจนะครับ
แล้วก็ข่าวล่าในกรุ๊ปไลน์ของคริสตันคลับเอง
บอกว่าเด็กติดโควิดไปร่วมห้าสิบคนแล้ว

ไปเที่ยวแล้วกลับบ้านกอดลูกกอดเมีย

อย่าทำเป็นล้อเล่นไปนี่คุณชูวิทย์บอกแบบนี้
ว่าไปติดจากคนนั้นคนนี้สารภาพมาเสียตรงๆอกผายไหลพึงนะครับ
จะไปฝืนธรรมชาติผู้ชายมันไม่ไหวอะไรอย่างนี้นะฮะ
คุณชูวิทย์ก็ทิ้งท้ายบอกว่าอย่าหาว่าผมไปโจมตีรัฐบาลนะ
บาปกรรมตายเลยนะฮะแต่ด้วยความเป็นห่วงประชาชน
แล้วก็คนยากคนจนที่เขามาเดือดร้อนเกี่ยวกับคนที่ไปเที่ยวแบบนี้
โอ้โหแล้วก็ติดโควิดอะไรเนี่ยนะครับทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
หลายคนจับจ้องมองไปที่รัฐมนตรีว่าการคมนาคม
นายศักดิ์สยามชิดชอบตอนนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้านะครับ
รายที่ห้าของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ทีนี้อยากจะรู้ว่าไทม์ไลน์ ค่ะ
การทำหน้าที่การทำงานหรือว่าการเดินทางไปไหนต่อไหน
หน้านี้ผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้สอบถามนายศักดิ์สยาม
ที่อยู่ในการรักษาตัวที่โรงพยาบาลบุรีรำผ่านทางแอปพลิเคชัน
ถึงกรณีที่มีอดีตนักการเมืองรายหนึ่งโยงเข้ากับสถานบันเทิง
ว่าการเชื่อมโยงนั้นไม่ระบุเป็นใคร
แต่เท่าที่เห็นเป็นการพูดถึงอาซ้อ
ซึ่งหมายถึงบุคคลที่มีภรรยาแล้ว
ดังนั้นนายศักดิ์สยามบอกว่าไม่เกี่ยวกับผมเพราะผมเองยังไม่มีภรรยา
และผมก็ยืนยันว่าไม่ได้ไปสารบริการดังกล่าวนะครับ
ซึ่งทางสาธารณสุขโดยเฉพาะสสจจังหวัดบุรีรำ
จะเป็นผู้รับผิดชอบในการออกไทม์ไลน์ของผม
ให้ประชาชนได้รับทราบ
ต่อมาในช่วงค่ำเมื่อคืนนี้ประมาณสักสี่ทุ่มนะคุณนะ

สสจจังหวัดบุรีรำได้มีการรวบรวมและสรุปไทม์ไลน์
ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมออกมา
ทำให้ประชาชนได้ติดตามและเห็นนะฮะว่า
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามมีนาคมถึงวันที่เจ็ดเมษายน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมทำอะไรบ้าง
แต่ไทม์ไลน์ทั้งหมดทั้งมวลไม่มีไปสถานบันเทิงนะ

นี่คือสี่ทุ่มที่ออกมาเป็นไทม์ไลน์แรก
ที่สสจจังหวัดบุรีรำได้โพสต์ออกมาชี้แจง
แต่ทีนี้เขาบอกว่าคุณศักดิ์สยามเอง
ได้อ่านไทม์ไลน์ที่สสจบุรีรำโพสต์ไว้ตอนสี่ทุ่ม
คุณศักดิ์สยามท้วงติงไปบอกผิด
ในกรุ๊ปไลน์ของคมนาคมบอกว่า

ใช่เพราะว่าวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้ามีนารายละเอียดมันผิด

รอให้ทางสสจแก้ไขให้ถูกต้องก่อน
ทีนี้พอตอนประมาณตีหนึ่งค่ะเข้าสู่วันนี้แหละนะ
ทางสสจก็มีการเพิ่มเติมแก้ไขรายละเอียด
ไทม์ไลน์ของนายศักดิ์สยามระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มีนาคมใหม่
เนื้อหาใจความคือผมว่ามันแค่ผิดรายละเอียดบางส่วน
แล้วก็เป็นรายละเอียดที่ผมว่าประชาชนไม่ได้ค่อยสนใจตรงนี้
อย่างเช่นวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมอยู่กระทรวงคมนาคมอันเดิมนะ
อยู่กระทรวงคมนาคมพบแพทย์โรงพยาบาลพระรามเก้ากับที่พัก
อันใหม่เนี่ยกลายเป็นว่ารัฐมนตรีประชุมคอรมอนะฮะ
แล้วก็ประชุมหัวหน้าหน่วยงานของกระทรวงคมนาคม
ส่วนไปหาหมอโรงพยาบาลพระรามเก้าแล้วก็กลับบ้านที่พักพระรามเก้าเนี่ย
เหมือนเดิมนะครับก็จะมีแค่เปลี่ยนแปลงว่าไปประชุมคอรมอลด้วย
ส่วนวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับก็ไทม์ไลน์เดิม
บอกว่าไปประชุมคณะกรรมการดิจิทัลที่ทำเนียบรัฐบาล
นายศักดิ์สยามบอกว่าไม่ใช่นะครับ
เพราะว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมของแท้
คือเขาก็ไปทำเนียบรัฐบาลประชุมคณะกรรมการ
แล้วก็ประชุมกระทรวงคมนาคมติดตามโอท็อป
แล้วก็ต้อนรับเอกอัครราชทูตออสเตรเลียนะครับ
ไลน์เดิมบอกว่าวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมต้อนรับเอกอัครราชทูตออสเตรเลีย
คุณศักดิ์สยามก็ชี้แจงบอกผมไม่ได้ต้อนรับ ยี่สิบห้า
ผมต้อนรับ ยี่สิบสี่ มีนาคมสลับกันหน่อย
มีนาคมให้สสชจังหวัดบุรีรำไปสลับกันนิดนึง
แต่ไทม์ไลน์วันอื่นที่น่าสนใจ
เช่นคุณวันที่สองถึงวันที่สามเมษายนอยู่ที่พักพระรามเก้าตลอดเวลา
วันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดอะไรอย่างนี้ฮะ
ก็น่าสนใจตรงที่ว่าอยู่ที่พักพระรามเก้า
แล้วก็เดินทางไปบุรีรำนะฮะแล้วก็ไปเลือกตั้งอะไรเนี่ยนะฮะ
จนกระทั่งต้องพักรักษาตัวอยู่ที่บุรีรำ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่มีไทม์ไลน์เกี่ยวกับการไปสถานบันเทิง
อันนี้ก็ให้ประชาชนพิจารณาเอาเองนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้เรื่องของการเดินทางไปบุรีรำของนายศักดิ์สยามทั้งสองรอบเลยนะ
คือรอบ ยี่สิบหก มีนากับ หก เมษาเนี่ยคือเป็นการเดินทางด้วยเครื่องบิน
แล้วก็ทีนี้มาเจอติดเชื้อคือเรานำเสนอข่าวไปแล้ววันที่เจ็ดเมษายน
ใช่นะครับทีนี้ฮะมันมีการเหมือนนำภาพบางภาพ
เหมือนอยู่ในผับในบาร์มีสาวอยู่บนเวที
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ข้างล่างกำลังเหมือนถ่ายคลิปถ่ายอะไรถ่ายมือถือไว้
แล้วผู้ชายคนนี้คนในโลกโซเชียลหรือคนเอามาเผยแพร่เนี่ย
โยงไปว่าผู้ชายคนนี้คือนายศักดิ์สยาม
ใช่จริงเป็นผู้ชายหน้าคล้ายนะคุณผู้ชม
ทีนี้ค่ะก็นายศักดิ์สยามเองก็เลยมอบหมายให้ทนายความ
เอาหลักฐานเอาภาพนี้เลยที่คนเอาไปแชร์เอาไปโพสต์ลงในทวิตเตอร์
เอาข้อความด้วยข้อความทำน้องให้เข้าใจผิด
ว่าเป็นนายศักดิ์สยามติดโควิดเพราะไปเที่ยวสถานบันเทิง
เอาเป็นว่านายศักดิ์สยามเขาปฏิเสธไม่ใช่เขา
ก็เลยให้ทนายไปแจ้งความ
แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้มันสร้างความเสียหายให้กับนายศักดิ์สยาม
ดังนั้นจะเอาผิดจะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดกับบัญชีทวิตเตอร์รายนี้นะคะ

ส่วนความคืบหน้าในการตรวจหาเชื้อในคลัสเตอร์สถานบันเทิงย่านทองหล่อนั้นนะครับ
ทางเพจกรุงเทพมนครโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์
ได้เปิดเผยผลการตรวจเชิงรุกระหว่างวันที่ สาม ถึง แปด เมษายนที่ผ่านมา
รวมทั้งสิ้นถึง สามพันหนึ่งร้อยสิบสอง ราย
พบการติดเชื้อถึงสามร้อยเก้าสิบเก้าราย
แล้วก็ไม่พบติดเชื้อ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด ราย
แล้วก็อยู่ระหว่างการรอผลว่าติดหรือไม่ติดอีก หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ราย
นี่คือคลัสเตอร์สารบันเทิงนะครับที่เกี่ยวยงกับรัฐมนตรีคมนาคมนะ

ดูตัวเลขสิคะวันนี้สบครายงานตัวเลขออกมาแล้ว

เมื่อวานเมื่อวานห้าร้อยสี่นี่วันนี้
เมื่อวานนี้ สี่ร้อยห้า นะ วันนี้ ห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่กำลังแถลงอยู่เลยนะครับ เมื่อวาน สี่ร้อยห้า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามการแถลงจากสบคเลยนะคะ
วันนี้นะคะที่มีรายงานอยู่ ห้าร้อยห้าสิบเก้า รายค่ะ
จะแบ่งเป็นการรายงานจากระบบเฝ้าระวังนะคะ สี่ร้อยหนึ่ง ราย
และเป็นการรายงานจากการคัดกรองเชิงรุกในชุมชน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ราย
และเป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะคะ
และเข้าพักในสถานที่เฝ้าระวังที่รัฐจัดให้ สิบ รายค่ะ
และในวันนี้นะคะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งคน
สำหรับผู้เสียชีวิตนะคะเป็นรายที่ เก้าสิบหก ค่ะ
โดยเป็นรายที่ สามสิบหก ในระลอกใหม่นะคะ
เป็นผู้ป่วยชายไทยค่ะ อายุ หกสิบ ปี
เป็นผู้ต้องขังนะคะ มีประวัติป่วยเป็นวัณโรค
ขณะป่วยเนี่ยอยู่ในจังหวัดนราธิวาสนะคะ
โดยผู้เสียชีวิตรายนี้ค่ะมีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้า
วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะ มีอาการนอนไม่หลับ

แพทย์วินิจฉัยว่าสงสัยเป็นวัณโรคนะคะ
ต่อมามีอาการเหนื่อยหอบมากขึ้น จึงใส่ท่อช่วยหายใจ

ต่อมาผู้ป่วยมีอาการแย่ลงค่ะและเสียชีวิต
ในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
รายละเอียดของผู้ป่วยรายใหม่ของเรานะคะในวันนี้ค่ะ
จะเห็นได้ว่ามีรายงานจากกรุงเทพมหานครนะคะ ในคอลัมน์กลางค่ะ
ราย ซึ่งคิดเป็น สี่สิบแปดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือครึ่งหนึ่งค่ะ
และจังหวัดอื่นๆอีกครึ่งหนึ่งก็คือ สี่สิบเก้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย
สำหรับในจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ก็มีสถานการณ์ที่ดีขึ้นค่ะ
ในวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ เก้า รายค่ะ
มาดูที่กราฟนะคะ ทางด้านขวาสุดของกราฟ
ค่ะกราฟนี้จะแสดงให้เห็นถึงจำนวนผู้ป่วยที่เราตรวจพบ
จากระบบเฝ้าระวัง แล้วก็การตรวจคัดกรองเชิงรุกในชุมชนค่ะ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าในเส้นสีแดงนะคะ ซึ่งเป็นการตรวจพบจากระบบเฝ้าระวัง
ก็คือเป็นผู้ป่วยที่เดินทางเข้ามาตรวจหาเชื้อในโรงพยาบาลนะคะ
จะเห็นได้ว่าในวันนี้ค่ะมีถึง สี่ร้อยหนึ่ง ราย
ซึ่งก็จากการระบาดในสถานบันเทิงนะคะ
ที่พบว่ามีการระบาดในเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้
ก็มีกราฟที่ชันขึ้นค่อนข้างชัดเจนค่ะ
สำหรับการตรวจคัดกรองเชิงรุกนะคะ ในกราฟแท่งทางด้านหลังค่ะ
ว่าวันนี้มี หนึ่งร้อยสี่สิบแปด รายนะคะสำหรับการคัดกรองเชิงรุกค่ะ
ที่มีการคัดกรองที่ค่อนข้างยากนะคะสำหรับการระบาดในคลัสเตอร์ที่เป็นสถานบันเทิงค่ะ
เนื่องจากการระบาดเนี่ยค่อนข้างกระจายไปในหลายพื้นที่ รวมถึงในหลาย ๆ จังหวัดของพื้นที่ในประเทศไทยค่ะ
รายละเอียดของผู้ป่วย ห้าร้อยสี่สิบเก้า รายนะคะ ซึ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศในกลุ่มที่หนึ่งนะคะ
จะแยกได้เป็นคลัสเตอร์ในสถานบันเทิงค่ะ สองร้อยสิบสี่ ราย ซึ่งมีการรายงานมาจากหลายจังหวัดนะคะ
ก็คือกรุงเทพมหานครค่ะ แปดสิบห้า ราย ซึ่งจากอายุนะคะจะเห็นได้ว่ามีทั้งเพศหญิงและเพศชาย

อันนี้เป็นการรายงานนะคะมาจากสถานบันเทิงในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ก็คือหัวหินเป็นการระบาดในสถานบันเทิงในจังหวัดนะคะ
นอกเหนือจากนี้ค่ะก็มีชลบุรี เจ็ด รายนะคะ สมุทรปราการ สามสิบเอ็ด ราย
แล้วก็มีระยอง ฉะเชิงเทราจันทบุรี ตราด สระแก้ว สมุทรสงคราม
ขอนแก่น มหาสารคาม อุดรธานี อุบลราชธานี สุราษฎร์ธานี และภูเก็ต
ค่ะ กลุ่มที่สองนะคะเป็นรายงานสำหรับผู้สัมผัสใกล้ชิดจากคลัสเตอร์สถานบันเทิงนะคะ

ก็มีรายงานมาจากหลายจังหวัดนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วค่ะ
ผู้ป่วยในกลุ่มนี้นะคะ มักจะเป็นคนในครอบครัวของผู้ที่ไปสถานบันเทิงนะคะ แล้วก็มีการติดเชื้อ
นอกเหนือจากนี้ก็มีกลุ่มเพื่อนร่วมงาน แล้วก็กลุ่มเพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิทนะคะ
ก็จะมีการรายงานจากนนทบุรี ปทุมธานี ราชบุรี ประจวบคีรีขันธ์
สมุทรสาคร ชลบุรี สระแก้ว สมุทรปราการ จันทบุรี นครราชสีมา และภูเก็ต
ค่ะ อีกหนึ่งกลุ่มนะคะที่เป็นการติดเชื้อในประเทศ ก็จะเป็นกรณีอื่นๆนะคะที่ไม่เกี่ยวกับคลัสเตอร์ของสถานบันเทิงค่ะ
ซึ่งพบรายงานเป็นจำนวนมากอยู่นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ราย
ซึ่งมีงานรายงานจากกรุงเทพมหานครนะคะ สี่สิบสี่ ราย เชียงใหม่ สิบ รายค่ะ
ได้แก่นครสวรรค์ นนทบุรี ปทุมธานี สระบุรี เพชรบุรี
ขอนแก่น นครปฐม ชลบุรี อุดรธานี นครราชสีมา
บุรีรัมย์ ชัยภูมิ ชุมพร สระแก้ว สมุทรสาคร สมุทรปราการ
ลพบุรี ราชบุรี ระยอง สุราษฎร์ธานี และสงขลา
นะคะ ในกลุ่มที่สี่ค่ะ ก็คืออยู่ระหว่างการสอบสวนโรคนะคะ สามสิบสอง รายค่ะ
มีในหลาย ๆ จังหวัดนะคะ ก็คือกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ปทุมธานี
สระบุรี ชลบุรี สระแก้ว สมุทรปราการ จันทบุรี ชุมพร ภูเก็ต และสงขลาค่ะ
นอกเหนือจากนี้นะคะ ในก่อนหน้าที่จะมีการรายงานค่ะ
ได้มีการรายงานจากจังหวัดอุทัยธานีนะคะว่าพบผู้ติดเชื้อนะคะ
ซึ่งจังหวัดอุทัยธานีจะได้มีการรายงานนะคะในช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะ
จังหวัดอุทัยธานีนะคะเป็นหนึ่งใน เก้า จังหวัดค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่พบผู้ติดเชื้อมาก่อนหน้าเลยนะคะ
ซึ่งในวันนี้ค่ะก็ได้พบผู้ติดเชื้อ แล้วก็จะมีรายงานนะคะโดยจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ ห้า ราย ซึ่งไม่เกี่ยวกับคลัสเตอร์สถานบันเทิงนะคะ
ในช่วงบ่ายนี้จะมีการแถลงข่าวของจังหวัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สำหรับกลุ่มการคัดกรองเชิงรุกในชุมชนนะคะ ในกลุ่มที่ ห้า ค่ะ ซึ่งพบ นะครับ
นั่นก็เป็นการแถลงข้อมูลตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบเก้า รายประจำวันนี้
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นผู้เสียชีวิตรายที่เก้าสิบหกของประเทศนะครับ
ก็เป็นผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดนราธิวาสนั่นเองนะครับ
แต่ว่ากลุ่มที่ทางด้านสบคแถลง ว่าเป็นกลุ่มใหญ่ของการติดเชื้อ ค่ะ
นั่นก็คือคลัสเตอร์ของสถานบันเทิง สองร้อยสิบสี่ รายคุณ
คือมันกระจายอยู่หลายจังหวัดมากนะครับ
เมื่อวานเนี่ยที่โฆษกสบคได้มีการแถลงออกมาว่าคลัสเตอร์ของสถานบันเทิงเนี่ย
กลายเป็นว่ากระจายอยู่ใน ยี่สิบ จังหวัด แต่วันนี้เท่าที่ฟังเกิน ยี่สิบ จังหวัดแล้วคุณ
เกือบสามสิบจังหวัดที่เป็นคลัสเตอร์ของสถานบันเทิงนะครับ
อกจากนั้นก็เป็นกลุ่มของผู้สัมผัสใกล้ชิดคลัสเตอร์สถานบันเทิง
นั่นก็คือญาติคนใกล้ชิดคนในครอบครัวเพื่อนสนิทมิตรสหายอะไรต่างนานาเนี่ยนะครับ
ทีนี้ครับผมก็ดึงคำแถลงของสบคเมื่อวานนี้กลับมาซะหน่อยนะครับ
ที่บอกว่าคลัสเตอร์ของสถานบันเทิงทำให้มีผู้ติดเชื้อสะสมระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง เจ็ด เมษายน
รวมทั้งหมดห้าร้อยสี่รายกระจายอยู่ในยี่สิบจังหวัดอันนี้ข้อมูลเมื่อวานนะ
แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปข้อมูลสำหรับวันนี้ที่เพิ่งแถลงไปเมื่อกี้เนี่ย

จังหวัดเหล่านี้นะฮะ ข้อมูลที่ได้ออกมาล่าสุด
อย่างกทมแปดสิบห้ารายแล้วนะเชียงใหม่ห้าราย
อันนี้ขอ ผสมกันแล้วกันระหว่างข้อมูลของเมื่อวานกับข้อมูลวันนี้
ข้อมูลวันนี้บอกกทมแปดสิบห้ารายแล้วคลัสเตอร์สถานบันเทิงเชียงใหม่ในห้าราย
เชียงรายก็มีลำปางน่านพิศนุโลกเพชรบูรณนทบุรีปฐุมธานีลบบุรีราชบุรีสมุทรสาครนะฮะ
แล้วก็ประจวบคิริขันธ์น่าห่วงนะครับสำหรับคลัสเตอร์สถานบันเทิงในจังหวัด
คือ ยี่สิบแปด รายแล้ว นอกนี้ก็มีกาญจนบุรีชลบุรีนะครับ
มุดปราการก็ยังน่าห่วงมีคลัสเตอร์จากสถานบันเทิงถึงสามสิบเจ็ดรายนะครับ
อายุทยาภูเก็ตนะฮะอีกหลายจังหวัดคุณ
อย่างที่บอกไปเกิน ยี่สิบ จังหวัดแล้วสำหรับข้อมูลล่าสุดนะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะเราก็ดูในกลุ่มต่างด้วย
สเตอร์ต่างที่พอจะสรุปได้นะคุณพอจะรวบรวมได้ในตอนนี้
มีอยู่ด้วยกันถึงสิบเอ็ดวงการ
ใช่เดี๋ยวจะพาไปไล่เรียงแล้วก็ไปดูนะคะ
อันนี้เป็นข้อมูลเนี่ยคือไล่มาเลยคุณผู้ชมตั้งแต่ระดับทูต
ทูตก็คือเป็นทูตญี่ปุ่นแล้วก็เป็นผู้บริหารชาวญี่ปุ่น
นิคมอุตสาหกรรมโรจนะชนบุรี ใช่ครับ
แล้วก็มีแวดวงข้าราชการเมื่อวานเราก็นำเสนอนะคะ
ผู้ว่าการรถไฟคือนายนิรุธมณีพันธ์
มีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พลโทสันเสริญแก้วกำเนิด
ส่วนของกรมประชาสัมพันธ์ก็มีเจ้าหน้าที่เสี่ยงห้าสิบกว่าคนนะฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กรมการศาสนา อายการสำนักงานคดีอาญา หก
ในส่วนของอายการก็มีการเรียกร้องให้เปิดเผยไทม์ไลน์ออกมานะ
เพราะก่อนหน้านี้ถือว่ายังไม่เปิดเผยไทม์ไลน์

แล้วก็มีนายกิติชัยเรืองสวัสดิ์สสภูมิใจไทย อืมส่วนตำรวจ จริงๆตำรวจวันนี้ก็มีอัปเดตมาอีกนะคุณสืบ สกุลคุณผู้ชมคะอ่าฮะ โอ้โหใช่ แต่เมื่อวานนี้ทางด้านโฆษกบชนเขาออกมาให้ข้อมูลตรงนี้ก่อนนะฮะ ว่ามีตำรวจของบชนเนี่ยสิบแปดนาย อืม ค่ะ
รวมตำรวจสนทองหล่อเก้านายที่ไปปฏิบัติหน้าที่ตรวจสถานบันเทิงย่านทองหล่อ
แล้วก็มีทางสตมตำรวจตรวจคนเข้าเมืองอีกหนึ่งนายนะฮะ

มีทางกองบังคับการปคบหนึ่งนาย

มีในส่วนของกตรที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหนึ่งนาย

ภูทรภาคหนึ่งจำนวนอีกหนึ่งนาย

แล้วก็เรื่องนี้คือสรุปข้อมูลล่าสุด
เนี่ยนะเขาบอกว่าทางกองบัญชาการตำรวจนครบาน
สรุปข้อมูลกลุ่มผู้ติดเชื้อล่าสุด สามสิบเอ็ด นาย
คือจากเดิมยี่สิบสี่มาเป็นสามสิบเอ็ดแล้วนะคะ
จากเดิมสิบแปดก่อนมาเป็นยี่สิบสี่มาเป็นสามสิบเอ็ด
ที่เป็นสามสิบเอ็ดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเจ็ดนาย
นายก็จะมีกองบัญชาการตำรวจนครบันสอง หนึ่งนาย

กองบัญชาการตำรวจนครบานสี่ หนึ่งนาย
กองบัญชาการตำรวจนครบานห้า หนึ่งนาย
กองบัญชาการตำรวจนครบานเจ็ด หนึ่งนาย
แล้วก็มีบกอกอีกสองนาย
นะฮะตอนนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็กำลังต้องจัดระบบระเบียบใหม่
ในการทำหน้าที่ของตำรวจนะฮะ

รักษาพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ก็ติดโควิดด้วย
อันนี้นะฮะเห็นว่าเป็นข้อมูลที่บอกว่าไปเตะบอลในที่เดียวกัน
แล้วก็ติดโควิดกันมานะฮะเพราะว่าเป็นนายทหารที่ไปเตะบอลร่วมกันนะครับ
ส่วนคุณหมอเนี่ยมีคุณหมอศัลยกรรมโรงพยาบาลราชวิถีนะครับ
ซึ่งราชวิถีได้ออกมาเปิดเผย
ล่าสุดเมื่อเช้านี้บอกที่ราชวิถี
มีบุคลากรติดโควิดรวมแล้ว สิบเอ็ด ราย
ดังนั้นทางราชวิถีเองก็มีการแจ้งให้ประชาชนนะครับ
ในการที่จะเข้ารับการตรวจ
หรือว่าถ้าไม่จำเป็นต้องเข้ารับการตรวจอะไรเนี่ย
ต้องติดต่อโรงพยาบาลกันอีกที
ต้องมีการจัดระบบระเบียบในโรงพยาบาลด้วยนะครับ
อกจากนี้ในส่วนของสิริราชนะครับ
มีแพทย์ประจำบ้านสองราย
มีหมอของโรงพยาบาลศรีนครินขอนแก่นสองราย
หมอของโรงพยาบาลประมาธิบดีสี่ราย
หมอของโรงพยาบาลบรามาธิบดีจักรีนรึบดินอีกหนึ่งราย

ใช่ค่ะทีนี้วงการบันเทิงบ้างค่ะคุณผู้ชม
วงการบันเทิงเนี่ยคืออย่างที่เราเคยนำเสนอไปแล้วเนี่ยนะคะ
ขึ้นอยู่หน้าจอคุณบอมผู้บริหารนาดาว
คุณสแตมคุณปีโป้ดีเจเพชรจ้าคุณกัจจัง

แล้วก็มีนักแสดงสมทบ
ที่ละครสงครามดอกไม้
มินพริตตี้มอเตอร์โชว์หลินพริตตี้ที่ชลบุรี ครับ
วงการกีฬาคุณบดินอิสระแบตมินตันทีมชาติไทย
แล้วก็เมื่อวานนี้สำหรับวงการลิเกนะคุณนะ
ลิเกชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์
ส่วนสื่อมวลชนนะฮะก็มีรายงานออกมา
แล้วก็ในส่วนของสื่อเราก็ตรวจสอบกันเองอยู่เหมือนกัน
ว่ามีของที่ไหนอย่างไรบ้างนะครับ

นี่คือสิ่งที่เราก็พยายามตรวจสอบแล้วก็คัดแยกคัดกลุ่มให้

ใช่ค่ะขยายนิดนึงเรื่องเกี่ยวกับสภ.รัตนาธิเบศค่ะที่นนทบุรี
อันนี้แจ้งมาก่อนเลยติดตั้งแต่วันก่อนแล้วนะ
ถูกต้องทีนี้ก็ต้องเรียกตำรวจประจำโรงพักเนี่ยรอ
นายมาตรวจหาเชื้อโควิดเพราะว่าอะไร
แถวทองหล่อเมื่อวันที่ยี่สิบห้าทีนี้ก็คลั่นเนื้อคลั่นตัวเจ็บคอ
มีไข้ไปตรวจปั๊บรู้ว่าติดโควิดเมื่อวันที่เจ็ด
ทีนี้ค่ะก็เลยต้องฉีดยาฆ่าเชื้อทั้งโรงพักเลยนะ
รวมถึงจากรองผู้กำกับเนี่ยมันทำให้มีตำรวจที่เข้าข่ายสุ่มเสี่ยงอีกสามสิบเอ็ดนาย
ก็ต้องกักตัวสิบสี่วันส่วนวันนี้เลยนะคุณผู้ชม
ทีนี้โรงพักบอกว่าไม่ได้ปิดทำการนะ
เพราะว่าข่าวตอนแรกออกไปว่าโอ้โหตำรวจเนี่ยที่โรงพักนี้ติดโควิด
เพราะฉะนั้นโรงพักนี้ต้องปิดทำการ
แจ้งนะคะโรงพักรัฐนาธิเบศยังเปิดทำการปกติ
แต่ทีนี้เขาก็ต้องยกระดับการป้องกันสูงสุด
คนที่มาใช้บริการเองก็ต้องวัดอุณหภูมิ

ตำรวจเองเนี่ยนะรับเรื่องเนี่ยนอกจากสวมเครื่องแบบแล้ว

นี่ค่ะเป็นตำรวจแบบนี้ชุดนี้
ในการรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน
เป็นเครื่องแบบใหม่เราไม่เคยเห็นเหมือนกันตำรวจนะฮะ

เพราะว่าเห็นว่าผู้ว่าการการรถไฟเนี่ย
เขาก็ไปตรวจพื้นที่หลายพื้นที่เหมือนกัน
แต่ยังไม่รู้ว่าไปติดมาจากจุดไหนอย่างไรนะครับ